ทั่วประเทศเลยนะคะโดยเริ่มที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนและพื้นที่สาธารณะมากที่สุด
สำหรับปฏิบัติการนี้นะคะตามมาตรา สี่สิบสี่ คาดว่าจะใช้เวลาทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า วันค่ะ
ตอนนี้ประชาชนก็ติดตามมาตรการนี้กันอยู่นะครับว่าจะเป็นอย่างไร
เรื่องของมาตรการทวงคืนผืนป่า
หลายคนติดตามอยู่ว่าเราจะทำได้หรือไม่
และอนาคตนั้นเราจะทำยังไงต่อไป

ครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณดาวครับ

วันนี้วันศุกร์ปิดสัปดาห์
ด้วยเรื่องการทวงคืนผืนป่า
ในส่วนของสปก.สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรและเกษตรกรรมนี่แหละครับ
เพราะว่ามันเป็นข่าวอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็เป็นข่าวในเชิงที่ให้เรามั่นใจว่า
จะมีเรื่องดีเกิดขึ้นกับผืนดินที่ถูกบุกรุก

เลขาสปกร คุณสันเสริญ อัจจตุมานัส
บอกกับนักข่าวว่า ในวันที่ยี่สิบที่จะถึงนี้
ท่านจะเสนอนายกรัฐมนตรี ให้ออกมาตรา สี่สิบสี่ เพิ่มเติมครับ
เอาไปใช้ยึดที่ดินสำหรับคนที่ครอบครอง เกินหนึ่งร้อยไร่
ก็แปลว่าใครที่ถือครองที่ดินสอปกรอยู่
ก็จะต้องถูกยึดคืนต่อ
แล้วก็จะยึดคืน
ปกรสี่ขีดศูนย์หนึ่งอีกเนี่ย
อีกประมาณหนึ่งล้านไร่อยู่ในเป้าหมาย
ก็แปลว่าใครถือครองมากกว่าหนึ่งร้อยไร่โดนหมด
แล้วท่านก็จำแนกให้เห็นว่า
คนที่ถือครองมากเนี่ยเป็นกลุ่มคนประเภทไหนครับ
หนึ่งนักการเมือง ทั้งนักการเมืองระดับชาติ

ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่

บรรดาเศรษฐีคนมีเงินที่ไปกว้านซื้อไว้

เนี่ยคนสี่ห้าประเภทนี้
ที่ถือครองที่ดินสอปกรเยอะ

มีประเภทที่สารตัดสินแล้ว

จำเป็นจะต้องใช้มาตรา สี่สิบ

นายก รัฐมนตรีเกษตร

ปักป้ายยึดคืนแปลงที่หมาย
เนื้อที่ห้าร้อยสามสิบสามไร่

ที่คุณดาวรายงานข่าวไปเมื่อสักครู่นี่แหละ

พลตำรวจตรีชารีเพกนัน
อดีตรองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นี่ศาลฎีกามีคำสั่งสิ้นสุดให้ออกจากพื้นที่ไปแล้วนะ แล้วก็ศาลมีคำสั่งให้
ออกจากพื้นที่สปกอีกสองราย นี่ก็คนดังฮะกำพลตันสัจจาเจ้าของสวนนงนุช ครอบครองพื้นที่สปกอยู่ห้าร้อยแปดสิบหกไร่
อีกคนนึงก็เป็นเศรษฐีชื่อนายชูเกียรติตั้งพงปราด หนึ่งพันกับหกสิบเจ็ดไร่
สองรายนี้ อยู่ในขั้นสารดีกา
ฉะนั้นจะเห็นว่าใหญ่แค่ไหนโด่งดังแค่ไหนไม่เว้นครับ
ประเด็นถัดมาก็คือว่า ยึดแล้วยังไงต่อ
โดยหลักการก็คือว่าเมื่อยึดแล้วต้องมาแจกจ่าย
ให้เกษตรกรที่ไม่มีที่ทำกิน เอาไปเป็นที่ทำกิน
หลักการก็อันเดิมของสอปกรนี่แหละ
แต่ว่าบทเรียนที่ผ่านมา มันทำให้เรารู้ว่า ได้ที่ไปแล้ว
ไม่เอาไปทำมาหากินไม่ไปปลูก ไม่ทำการเกษตรกรรม
แต่ว่ารวมรวมพื้นที่แล้วไปขายให้นายทุน
นายทุนเอาไปทำรีสอร์ท เอาไปทำบ้านพัก เอาไปทำโรงแรม
เอาไปทำร้านอาหารเยอะแยะไปหมด
ฉะนั้นถ้าคราวนี้ ยึดมาได้แล้วเอาไปแจกจ่ายเอกสารสิทธิ์ถือครองกันอย่างนั้นอีก
ไม่มีหลักประกันว่าวันหนึ่งมันจะวนกลับไปที่เดิม
ผมจึงเสนอเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไงครับ ว่า
คราวนี้เนี่ยสปกร ไปเอาเกษตรกรที่ไม่มีที่ทำกินเนี่ยมาเลย
เอาไปคนละเท่าไหร่ไล่ไปทำมาหากิน
แต่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ถือครอง
อย่าให้มีเอกสารสิทธิ์ถือครอง
ถ้าถือครองแล้วเหตุการณ์ผ่านไปสักพักหนึ่ง
มันก็จะวนกลับไปที่เดิม
ก็คือไม่ทำมาหากินแต่เอาที่ดินเอาสิทธิถือครองนั้น
ไปขายให้คนที่อยากจะไปถือครองผืนป่า
ปลูกรีสอร์ทไปปลูกโรงแรม
มันก็วนกลับไปที่เดิมอีก
แล้วต่อไปในภาวะปกติ
ใครจะมาประกาศมาตราสี่สิบสี่ได้นะครับ
จากในช่วงที่ปฏิวัติกันแบบนี้
แล้วเราจะรอปฏิวัติเพื่อให้มายึดคืนผืนป่า

ฉะนั้นต้องเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์แน่นอน
น่ายินดีที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
หลังจากดำเนินยึดที่คืนมาทั้งหมด
จากนี้ไปกระทรวงเกษตรและสปกร
เร่งรัดจัดสรรที่ให้เกษตรกรทำกิน
ขึ้นทะเบียนรอจัดสรรกว่า แปดแสน ราย
ท่านบอกต่อว่าให้เน้นจัดรวมกลุ่มเกษตรกร
จัดที่แปลงรวมโดยใช้อุทัยธานีโมเดลเป็นต้นแบบ
ตามนโยบายรัฐบาลจัดที่ดินชุมชน
โดยบริหารรูปแบบสากรจัดหาตลาดวางระบบโครงสร้างพื้นฐาน

และจากนี้ไปนโยบายการจัดที่ทำกิน
ไม่มีการแยกเอกสารสิทธิ์เป็นลายแปลง

เพื่อป้องกันการขายสิทธิ์วนกลับเกิดขึ้นมาอีก
นี่ ย้ำอีกทีนะ
ไม่มีการแยกเอกสารสิทธิ์เป็นลายแปลง

เพื่อป้องกันการขายสิทธิ์วนกลับเกิดขึ้นมาอีก
ท่านรัฐมนตรีกับผมอาจจะคิดตรงกัน
หรือท่านได้ยินแล้วลูกน้องท่านได้ยินไปเสนอท่าน

แนวทางนี้ถูกต้องแล้ว
อย่าให้มีเอกสารสิทธิ์ถือครองครับ

คนมีเงินไปกว้านซื้ออีก

นี่คือปัญหาเรื่องของสปกร.
ฉะนั้นในส่วนของสปกร

วันก่อนผมก็ตำหนิ

หลายหน่วยงานในในโคราชไป

เขาส่งไปให้เป็นหูเป็นตาดูแล

ไปยึดครองโดยไม่มีเอกสารสิทธิ์อะไรเลย

ไปที่สวนป่า

นี่ก็เป็นเครือข่ายของธรรมกาย

อาคารก่อสร้างทั้งหลาย

ก่อนที่จะมีเรื่องของธรรมกายเนี่ย
ทำไมไม่มีใครรู้เรื่องเลยล่ะครับ

ปลูกหนี้กันตั้งเยอะแยะอย่างนั้น

แล้วไม่มีใครสงสัยไปสอบถามว่า

มีเอกสารสิทธิ์ถือครองอะไรไหมครับ
ถ้าไม่มีก็บุกรุก

จังหวัดก็รายงานเข้ามาที่ส่วนกลาง

จนกระทั่งวันหนึ่งพอมีเรื่องธรรมกายเกิดขึ้น
เรื่องนี้ก็ถูกขุดตามมา
เนี่ย ข้าราชการต้องตอบคำถามให้ได้ว่า

ข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับการดูแล

ที่ประกาศเป็นพื้นที่อุทยาน
ไม่ว่าเจ้าหน้าที่ของสปกร

เป็นคนดูแลที่ดินของประเทศ

ท่านจะเป็นหูเป็นตาให้ประเทศ

ท่านจะคอยดูแลรักษาผืนป่า

กฎหมายดำเนินการกับคนเหล่านี้

ประชาชนจะสบายใจขึ้น

มันก็ต้องเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีก
รับปากให้ประชาชนชื่นใจได้ไหมครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของวันศุกร์นี้ครับ

ครับอันนี้เฉพาะจุดที่รู้แล้วเป็นข่าวแล้ว
ผมเชื่อว่ามีอีกหลายจุดที่ยังไม่ทราบ

แต่ว่าชอบตรงที่ก่อนหน้านี้บอกว่าต้องเกินห้าร้อยไร่ขึ้นไป
จะมีการจัดการแต่ว่าลดลงมาหน่อยหนึ่งร้อยไร่ก็ถือว่าเยอะแล้ว
และถ้ามีหลายรายนี้รวมกันก็เยอะเหมือนเดิม
ที่ยี่สิบนี้จะเสนอให้นายกใช้มาตราสี่สิบสี่ กับหนึ่งร้อยไร่ ครับ ค่ะ ค่ะ